ประเด็นทางการเมืองคุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาได้
เพราะว่าตอนนี้การเมืองเราวันนี้ต้องจับตามองนะครับ
พิธีรับบรมราชองค์การโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวทีมข่าวของเราก็จะมีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วย

การเมืองอื่นก็ร้อนแรงค่ะคุณผู้ชม
เอาง่ายถ้าเกิดว่าวันสองวันไปส่องแฮชแท็กในทวิตเตอร์
คือแฮชแท็กในทวิตเตอร์เนี่ยมันสลับกันขึ้นลงขึ้น
ลงอยู่ประมาณสักสองสามแฮชแท็กค่ะ
อันนี้ขออภัยนะต้องพูดแบบนี้จริงคือตามแฮชแท็ก

ถูกต้องแล้วก็ล่าสุดก็คือมีเซฟพันนิกาเนี่ยคือยังอยู่เหมือนกัน
เรื่องนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง ก็เรื่องของสสหญิงทั้งสองคนค่ะครับ
ก็คือคุณช่อพันนิกากับคุณเอ๋ปารีนานั่นเอง
มันกลายมาเป็นกระแสดังนั้นเรามาดูกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพักพลังประชารัฐ
ก็มีการโพสต์ภาพอันดับแฮชแท็กทวิตเตอร์
แล้วก็มีข้อความคือโพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ
บอกว่าเมื่อเช้าวานแฮชแท็กอีช่อหนักแผ่นดิน
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของไทย
โดยไม่ต้องจ้างทีมงานหรือว่าตั้งกลุ่มแล้วแชร์กัน
ต่อมาวันนี้เช้ามีแฮชแท็กอีเอหนักแผ่นดิน
เทรนด์ทวิตเตอร์ซึ่งล้วนมาจากการรีทวิตทั้งสิ้น

หลังจากที่คุณเอ๋ได้มีการโพสต์เรื่องราวข้อความโจมตีคุณช่อ
และปรากฏว่ามีกระแสจากคนในโลกโซเชียลแล้วก็ตีกลับไปที่คุณเอ๋เหมือนกัน
เป็นความพยายามของพักอนาคตดับเขาพูดแบบนี้นะคะ
ที่จะสร้างกระแสแล้วก็ยึดครองพื้นที่โซเชียลคืน
เหมือนกับก่อนหน้านี้ค่ะที่มีแฮชแท็กปรินาค้าอาวุธ
อันนี้คุณเอ๋บอกนะเพราะดิฉันต่อว่าคนที่ทำกฎระเบียบ
คนที่ทำผิดกฎระเบียบในสภาเปรียบเปลยว่าเป็นอีช่อ
มันก็เลยกลายมาเป็นแฮชแท็กปารีนาค้าอาวุธก่อนหน้า
แต่ว่าวันนี้เมื่อสังคมมองว่าอีช่อที่ดิฉันตำหนิว่าหนักแผ่นดิน

พวกคุณก็พยายามสร้างตัวตนให้ดิฉันว่าหนักแผ่นดิน
พวกคุณมีกันเป็นทีมมากกว่าฝูงวัวที่บ้านดิฉันด้วยซ้ำ
ส่วนดิฉันใช้เฟซเดียวโพสต์คนเดียว
ยืนหยัดสู้กับกระแสโซเชียล
แต่คุณได้สร้างเฟสทวิตเตอร์และข่าวปลอมบิดเบือน

ดิฉันอยู่ในโลกความเป็นจริงที่สังคมทราบ

ถึงคุณจะปั่นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้
แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดสังคมได้
กับความไม่ดีที่คุณทำไว้กับคนไทยทั้งประเทศ

คือทิ้งท้ายว่าแฮชแท็กอีช่อเหมาะกับคุก
อันนี้น่าจะเป็นแฮชแท็กใหม่ที่คุณเอ๋ปรินาคิดขึ้นมาอีกแล้ว
ประเด็นที่คุณปรินาพูดถึงเพราะอะไร
เนื่องจากมีการใช้ชื่อแล้วก็ภาพของคุณปรินา
ก็คือข้อความในการโจมตีคุณปรินาเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้ประเด็นทางโซเชียลร้อนแรง
เพราะว่าเรื่องการเมืองถูกอยู่ในโซเชียลเยอะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมก็จะเห็นข่าวในช่วงตั้งแต่วันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ
ที่ผ่านมาเรื่องของการขุดภาพ ตอนที่สมัยคุณช่อพรรณิการ์รับปริญญาคือปี ห้าสาม
ตอนนั้นก็เป็นการโพสต์ที่แสดงท่าทางที่ไม่เหมาะสม
ก็คุณช่อก็ออกมาขอโทษแล้วนะคะบอกว่ามันเป็นท่าทีที่แสดงออกถึงความไม่เหมาะสมจริงๆแต่ก็มีการขอโทษ
ทีนี้ค่ะมันก็เลยเป็นที่มาให้พลตำรวจโทปิยะอุทาโยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย

บอกว่าได้สั่งการให้ตำรวจสามหน่วย
ก็ทั้งปอททั้งกองกฎหมายและคดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รวมถึงตำรวจสันติบาลไปตรวจสอบหลักฐานไปดูข้อได้จริง
ว่าเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ความผิดทางอาญา
แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่นคงหรือไม่
ซึ่งก็จะให้รวบรวมพยานหลักฐานต่างให้ได้มากที่สุด
ถ้าสมมุติเกิดผิดจริงเนี่ยอันนี้ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกนะคะว่าก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

ก็มีเรื่องของคุณธนทรที่ออกมาโพสต์
เกี่ยวกับเรื่องของ เจ็ดสิบ กว่าวันและตั้งรัฐบาลยังไม่ได้
และกรณีของปู่พิชัยแนะนำหลานธนทรลดความกล้าวลง
แล้วก็อย่าท้อถอยรวมถึงการเมืองเมื่อเช้านี้
ที่คุณกษิตพิรมนะครับก็ลาออกจากภักดิ์ประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วนะฮะ